เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วมันก็น่าตกอกตกใจ

อย่างเช่นเหตุการณ์ที่จะให้ดูต่อจากนี้นะครับ
แล้วไปชนซัดกันไปสามเด้งสามคัน

นี่เป็นไงสามเด้งสามคันไหม

ข้ามเกาะกลางถนนกลับมาที่เดิมฮะ
กลับมาที่เดิมไม่พอซัดชนรถเข้าไปอีก
ชัดเจนชัดเจนคือเหมือนกับเสียหลัก
แต่ลักษณะคล้ายกับว่า พอ หักพวงมาลัย
กลับรถมาไม่ทันที่จะได้คืน
เขาเรียกว่าคืนพวงมาลัยกลับมาที่เดิม
จังหวะนั้นพวงมาลัยมันยังแบบว่าหักอยู่
มันยังแบบว่างอในจังหวะที่ล้อมันเลี้ยวอยู่
แล้วไปเหยียบน่าจะไปเหยียบคันเร่ง
มันก็เลยพุ่งพรวดมาแบบนี้ครับ
แล้วชนอะไรบ้างชนท้ายเก๋งสีขาวคันหน้า
แล้วเสียหลักไปชนกับรถเบนท์อีกคัน

ชนซ้ำไปอีกรอบหนึ่งโอ้โหเห็นแล้วแบบนี้มันเป็นอุบัติเหตุซ้ำซ้อนจริงนะคุณผู้ชมนะ
เรียกได้ว่ากลับรถผิดทีนี้ล่ะผิดไปเยอะเลย
หลังจากที่ภาพแล้วก็ข้อความนี้ถูกโพสต์แชร์ออกไปนะครับก็มีคนมาแสดงความเห็นเป็นจำนวนมากนะ
ส่วนใหญ่ก็คิดอย่างที่ผมคิดว่าคนขับรถเขาน่าจะคืนพวงมาลัยไม่ทัน

แล้วก็ไปเหยียบคันเร่ง ไอ้เนี่ยอันตรายมากๆนะครับ ค่ะ
พอเหยียบคันเร่งไปแล้วล้อมันไม่ตรง ล้อไม่ตรงล้อมันยังเอียงอยู่
แล้วคุณจะไปบังคับมันยังไงคุมรถไม่ได้
พอไปเหยียบคันเร่งรถมันสะบัดข้ามมาอย่างนี้ยิ่งตกใจ
ทำอะไรไม่ถูกเหยียบเบรกไม่ทันใส่คันเร่งเพิ่มเข้าไปอีก

แต่บอกไว้ก่อนว่ามันยังโชคดีอยู่อย่างหนึ่งเคราะห์ดีอยู่ตรงที่ว่า
งานนี้ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บแต่ก็เสียหายไปเยอะ
ต้องซ่อมรถกันหลายคันเลยนะเสียอารมณ์เสียความรู้สึกกันไปอีกนะคะ